ก่อนหน้านี้นะคะที่ฝรั่งเศสค่ะมีการตื่นตระหนกนะคะเพราะว่าสีในแม่น้ำทั้ง สิบสอง สายในประเทศฝรั่งเศสกลายเป็นสีเขียว
แต่ว่าตอนนี้มีข้อเท็จจริงแล้ว

คนที่ทำนะครับต้องการจะกระตุ้นให้ภาครัฐรวมทั้งประชาชน
เห็นความสำคัญของปัญหาสิ่งแวดล้อมที่กำลังเกิดขึ้นในฝรั่งเศสครับ
เมื่อวานนี้กลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อสิ่งแวดล้อม
จัดกิจกรรมเปลี่ยนแม่น้ำสิบสองสายในกรุงปารีส
และอีกหลายเมืองให้กลายเป็นสีเขียวมรกฏ
หรือสีเขียวเรืองแสงแบบนี้
เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ทั้งภาครัฐบาลและประชาชนทั่วไป
มาสนใจกับปัญหาสิ่งแวดล้อมและผลกระทบที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะภาครัฐที่กำลังละเลยสนับสนุนเงินช่วยเหลือแก่หน่วยงานด้านสิ่งแวดล้อม
จากนี้ยังมีการยื่นจดหมายเปิดผนึกเรียกร้องให้หน่วยงานของรัฐ

และอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีววิทยาอย่างจริงจังครับ
แม่น้ำที่กลายเป็นสีเขียวแบบนี้ประชาชนทั่วไปก็ต่างพากันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
ส่วนใหญ่ก็ถ่ายภาพโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดีย
และได้ทราบว่าเกิดจากพฤติกรรมกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม
ขณะเดียวกันก็มีการตั้งคำถามนะครับว่า
ย้อมสีแม่น้ำแบบนี้มีอันตรายต่อระบบนิเวศวิทยาหรือไม่
ด้านผู้สังเกตการด้านสิ่งแวดล้อมเครือข่ายวันมาในฝรั่งเศสก็ออกมาระบุว่า
สูตรของการทำน้ำสีเขียวแบบนี้จะไม่มีการออกมาเปิดเผย
แต่เขาทราบดีว่าเป็นการเติมโปรตีนโฟเรเซนต์ลงไป
ซึ่งไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแน่นอนครับ